คุณผู้ชมครับหลายคนเลือกที่จะลดความเสี่ยงจากเรื่องของการเกิดอุบัติภัยด้วยการทำประกันภัยครับ
แต่ว่าการทำประกันภัยที่เกินมูลค่าของความเสี่ยงหรือว่าน้อยกว่ามูลค่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่
นั้นจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด
วันนี้นะครับทางด้านของคุณสรายุทธอภัยพิมพ์เป็นผู้จัดการภาคตะวันออก ธุรกิจสาขาและการร่วมทุนกรุงเทพประกันภัย
มีคำแนะนำมาฝากคุณผู้ชมว่าจะทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
วันนี้เราอยู่กับคุณสรายุทธ์นะครับคุณสรายุทธ์สวัสดีครับ

ครับตอนนี้กรมธรรมก็มีหลากหลายรูปแบบให้คุณผู้ชมเลือกทำกันมากขึ้นนะครับ

เราควรเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับเราในการทำประกันภัยมากที่สุดครับ
ครับในเรื่องของการกำหนดทุนประกันภัยนะครับ
หลักการก็คือว่าเอาตามราคาที่เราซื้อขายมา

ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าสมมุตินะครับ
เราซื้อเครื่องจักรมาสักเครื่องหนึ่ง ราคา สิบ ล้านบาท
เวลาทำประกันภัยก็ทำประกันภัยในมูลค่า สิบ ล้านบาท
หรือถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการสร้างบ้าน

อย่างแรกก็คือไปดูว่าราคาซื้อขายที่เราซื้อบ้านมาเนี่ย

ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราซื้อบ้านมาในราคา สิบ ล้านบาท นะครับ ครับ
แต่เวลาเราซื้อบ้านเนี่ยมันก็จะมีราคาเรื่องของที่ดินเนี่ยติดมาด้วย
เราต้องหักราคาที่ดินออกนะครับ

ที่ดิน ตารางวาละเท่าไหร่ร้อยตารางวาเราคูณออกไป ครับ

อันนั้นคือมูลค่าของจำนวนเงินเอาประกันภัยที่ควรจะต้องทำประกันภัย อ๋อ
การทำประกันภัยตามมูลค่าของทรัพย์สิน
ถ้าเกิดว่าเราไปทำน้อยกว่ามูลค่าหรือว่าไปทำมากเกินกว่ามูลค่า
มันจะมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างไหมครับ
ถ้าเกิดเราทำประกันภัยเอาไว้ต่ำกว่ามูลค่าจริงๆนะครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เราซื้อทรัพย์สินมาเราซื้อบ้านมา
สมมติมูลค่าทำประกันภัยเอาไว้เนี่ย ห้าล้านบาท
แต่ราคาของตัวทรัพย์สินอันนั้นเนี่ยมัน สิบ ล้าน
เราทำประกันภัยไว้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สมมติเกิดความเสียหายอยู่ที่สี่ละสี่แสนบาท
แสนบาทเนี่ยเวลาที่บริษัทประกันภัยเขาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย
ครับ เขาจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ก็คือชดใช้เพียงแค่ สองแสน บาท
เพราะว่าตอนที่เราทำประกันภัยเอาไว้เนี่ย
เราทำทุนประกันภัยเอาไว้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของมูลค่าทรัพย์สินจริงๆ
อันนี้คือทำประกันภัยไว้ต่ำกว่ามูลค่า
ครับครับ อันนี้กรณีที่ทำประกันภัยเอาไว้สูงกว่ามูลค่า
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเราทำประกันภัยเอาไว้เนี่ยนะครับ สิบห้า ล้าน
แต่ทรัพย์สินราคาเพียงแค่ สิบ ล้าน
เกิดความเสียหายทั้งหมดเลยเสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับ
เวลาที่ประกันภัยจ่ายเขาจะจ่ายตามความเสียหายจริงๆที่เกิดขึ้น
ก็คือเพียงแค่ สิบ ล้านเท่านั้นเอง
เขาไม่ได้จ่ายตาม สิบห้า ล้านตามที่ทำประกันภัยเอาไว้

บริษัทประกันภัยเองก็จะไม่รับประกันภัยด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันภัยเนี่ย ประสงค์จะทำประกันภัยที่สูงกว่ามูลค่าของทรัพย์สินจริงๆ
เพราะว่ามันจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เกิด ทุจริตขึ้นมาได้
มีการที่อาจจะทำประกันภัยเอาไว้สูง เพื่อที่จะหวังเงินประกันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วคิดตัวเองว่าตัวเองจะได้รับเงินประกันภัยเนี่ยสิบห้าล้าน จริงๆแล้วตามมูลค่าคือได้แค่สิบล้านเท่านั้นเองอ๋อ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราทำประกันภัยเกินกว่ามูลค่าของทรัพย์สินจริงตรงนี้อาจจะไม่ได้รับค่าสินไหมทดแทน

จะไม่ได้เต็มตามนั้นครับตามความเสียหายจริงๆครับผมครับ
ครับทีนี้หลักการเรื่องของการกลับเข้าสู่สภาพเดิมถ้าเกิดว่าเราทำประกันภัยแล้วเงื่อนไขตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
การกลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างเป็นธรรม นะครับ
เวลาที่เกิดความเสียหายขึ้นมาปุ๊บนะฮะ บริษัทประกันภัยเองจะเข้าไปประเมินความเสียหายเลย
พอประเมินออกมาเนี่ยมูลค่าของความเสียหายนะครับ เขาจะประเมินออกมาว่านี่เสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้ว กลับคืนสู่สภาพเดิมครับ
หมายความว่าสภาพของลูกค้าเหมือนก่อนที่เกิดความเสียหาย ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เขาจะ ชดใช้ตามมูลค่าณวันที่ก่อนเกิดความเสียหายครับอืม

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันคือการทำประกันภัยสามารถลดเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดอุบัติภัยต่างๆได้อย่างแน่นอนนะฮะ
แน่นอนครับ แล้วก็จะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างเป็นธรรมด้วยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณสรายุทธมากนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณสรายุทธอภัยพิมพ์ครับผู้จัดการภาคตะวันออกธุรกิจสาขาและก็การร่วมทุนกรุงเทพประกันภัยครับที่ ขอบคุณครับ
คำแนะนำแบบนี้มาฝากกันถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการจะทำประกันภัย
ก็สามารถไปขอคำแนะนำจากกรุงเทพประกันภัยได้ครับ